เป็นคลิปเหตุการณ์ของรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เขาทะเลาะวิวาทกันเขามีปัญหากันสาเหตุมาจากแค่ปาดหน้ากันแล้วไม่พอใจคนขับรถจักรยานยนต์ก็เลยมาดักหน้ารถยนต์เนี่ยโอ้โหคุณคะเท่านั้นแหละรถยนต์เขาก็พุ่งชนกันไปเลยเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ
เขากระโดดเข้าขวางหน้ารถยนต์คู่กรณี
หลังจากที่เขาโตเถียงกันเรื่องขับรถปาดไปมานี่แหละค่ะ
ทีมข่าวของเรานะได้รับแจ้งเนี่ย
เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไปสอบถามซิเรื่องราวมันเป็นมายังไง

อันนี้เป็นเสียงของแฟนสาวนะ
ที่นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ่ายคลิปแฟนนุ่ม
ที่ไปเกาะหน้ารถแล้วก็ถูกสะบัดตกลงมา
ค่ะเราก็อยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไง
นายเทียเดชก็บอกว่าช่วงเย็นที่เขากำลังขับรถจักรยานยนต์
จะมารับภรรยากับลูกชายสี่ขวบ
พอมาถึงอาคารจอดรถของสถานีรถไฟฟ้า
ก็มีรถยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่พพเก้าสองหกหกกรุงเทพมหานคร
ขับออกมาเบียดเขาก็เลยขี่ไปตามต่อว่านะคะ
แต่รถยนต์คันนี้ก็ขับมาเบียดอีกเหมือนกัน
จนหัวเข่าของภรรยาเขาได้รับบาดเจ็บ

คนขับรถยนต์ก็เปิดกระจกลงมา
ตะโกนต่อว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งมอเตอร์ไซค์นะ

พอได้จังหวะเขาก็เลยจอดรถจักรยานยนต์
แล้วก็ลงมายืนขวางหน้ารถ
เพื่อที่จะให้คนขับรถลงมาคุยกันใช่ไหมคะ

แต่ปรากฏว่าคนขับรถไม่จอดค่ะ
เร่งเครื่องพุ่งชนไปเลยเขาก็เลยทำยังไงอะนาทีนั้น

ที่เขาจะกระเด็นตกลงมาได้รับบาดเจ็บ
คือดีที่เขาไม่ตกที่บริเวณหน้ารถ

ระหว่างนั้นภรรยาก็ร้องโวยวายนะคะด้วยความตกออกตกใจ

มีการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ด
แพทย์ระบุว่าข้อมือขวาแตก
ต้องถอดเล็บที่นิ้วโป้งและเท้าขวาด้วย ครับ
ส่วนภรรยาของเขาก็ถูกเฉียวที่หัวเข่า
ทีนี้ค่ะ เรามีการตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
โดยมีการไปสอบถามพูดคุยนายพีรพันธ์เพ็ญจำรัฐนะคะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะซึ่งเป็นคู่กรณีนั่นเอง

ใช่เพราะว่าตอนห้าทุ่มเนี่ยเขาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้ปากคำ
นายพีรพันธ์คนขับรถยนต์เนี่ยเล่าให้ฟัง
ฟังนะคะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าขณะที่เขาขับรถออกจากอาคารจอดรถ
ก็เห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีนี่แหละขับมาเลนขวา
แต่ด้านหน้าเนี่ยมีรถจอดอยู่คนขับรถยนต์ก็เลยเบี่ยงออก
แต่นายธีรเดชเนี่ยคนขับมอไซค์เนี่ยนะคะ

ก็เลยขี่รถตามมาตะโกนด่า
ทีนี้ฝากฝั่งของคนขับรถยนต์ก็เปิดกระจกมา
เขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วแต่ว่าคู่กรณีไม่ฟัง
รถเก่งบอกว่ามอเตอร์ไซค์ด่าเขาก่อนใช่ไหม

โทษแล้ว แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกว่ารถเก๋งเนี่ยเปิดกระจกมาต่อว่า อ่า
ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไงคะ

นายธีรเดชคือคนขับมอเตอร์ไซค์มาขวางหน้ารถ
ด้วยความที่เขาตกใจไงมีคนมาขวางหน้ารถแบบนี้
เขาก็เลยรีบขับรถออกจากจุดนั้น
โดยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะขับรถพุ่งชนคู่กรณีเลยนะ
พอผ่านไปเหตุการณ์ผ่านไปเขาก็เลยโทรแจ้งประกัน
ระหว่างนั้นเขาก็บอกว่าไปนั่งรอทานข้าวก่อน

เสร็จแล้วก็ค่อยมาพบพนักงานสอบสวนตอนห้าทุ่มนั่นแหละนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจได้ตรวจยึดรถยนต์ของนายพีรพันธ์
และรถจักรยานยนต์ของนายเทียเดชเอาไว้ตรวจสภาพ
แล้วก็จะนัดสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทางด้านนายธีรเดชเนี่ยนะคะ
ก็ได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับนายพีรพันธ์ด้วย
ก็คือฝั่งรถจักรยานยนต์แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับรถเก่ง
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าตรงจุดนี้มันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ถ้ามีก็คงจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน

ก็ต้องอาศัยข้อมูลพยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อ
รู้สึกใจเย็นนิดนึงทุกอย่างมันก็จะไม่บานปลายแบบนี้